สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ค่ะ
ไปดูกันหน่อยเชอร์แพลวกับเชอร์อิง
มันมีคลิปออกมาอีกแล้วว่า
ทั้งสองคนคุณครูเอาถุงดำครอบหัวเด็ก

แล้วเนี่ยคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดดูสิถุงดำใบใหญ่
แล้วเห็นน้องวินนั่งอยู่ใช่ไหมคะลูกศรเหลืองอะ
นี่คือเชอร์อิงต้องบอกก่อนนะเชอร์อิงเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง

แล้วดูสิครอบเด็กไปแบบนั้น

ดำแบบนี้หรือว่าเอาเด็กไปยัดในตู้อะไรอย่างนี้

นี่เด็กพวกนี้นะพอเห็นถุงดำเนี่ยนะหวาดภาวะเลย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางทนายรณรงค์เขาก็พาพ่อแม่สิบกว่าคน
ไปที่สพชัยพฤกษ์ก็จะไปขอดูกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่เรียนกับเชอร์อิงเชอร์แพรว
เซอรี่อะค่ะ ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอดูกล้องวงจรปิด เด็กเล็กมากนะฮะ
ตำรวจให้มายืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กคนไหนบ้าง
ในกล้องแต่ว่ากล้องมันดูย้อนหลังได้สามวันทำการ
ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยาก็เลยเห็นพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้พ่อแม่ของน้องวินวัยสองขวบครึ่งก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ด
เชอร์อิงเอาถุงดำครอบหัว
ลักษณะเหมือนกับคุมเข้าคุมออกต่อหน้าเด็กคนอื่นนะคะ
น้องวินก็ร้องไห้แล้วครูคนอื่นนะดูสิไม่ได้ช่วยเลย
ยืนมองอยู่เฉย ทีนี้ พอไปดูกล้อง
วันที่ ยี่สิบสอง กันยาเชื่อแพรวเชื่อแพรวเป็นครูประจำชั้นนะ
ล็อกคอเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยจังหวะที่เชอร์แพรวเนี่ย
ล็อกคอเด็ก แล้วก็อุ้มเด็กกดลงกับพื้น
เดี๋ยวดูจังหวะนี้อันนี้คือเข้ามาเหมือนกับแบบจะบอกเด็กอะไรบางอย่างเนี่ยนะ
แล้วก็มีการจับหน้าจับตาเด็ก เท่านั้นไม่พอนี่นี่เป็นจังหวะล็อกกดลงที่พื้น
แล้วก็เดี๋ยวดู เชอร์แพลวนะเอาเข่าอะเนี่ยเห็นเข่าไหมคะ กดไปที่ลำตัวของเด็ก
ให้เด็กขยับอะแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอะ
จะเอาถุงดำมาวางข้างเหมือนกับวางขู่เลย
ถ้าดื้อนะเดี๋ยว จะโดนแบบนี้ อะฟังพ่อแม่หน่อยค่ะ ครับโอ้
มี เขาเอาถุงดำ นะฮะ มาคุมตัวน้องนะครับ
ก็มีคนทำสองคนที่เห็นนะฮะแล้วก็มีคนอื่น
เราก็ดูเขาทำแล้วเขาก็หัวเราะคิกคักคิกคักกัน
ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรกันอยู่
น้องน้องโดนจับทุ่มลงพื้นทุ่มลงนั่งนะ

แล้วก็คุณครูก็ทำการล็อกคอน้องล็อกด้านหลัง
แล้วก็อีกมืออีกข้างหนึ่งก็มากด
กดที่หน้าคืออาจจะปิดปากหรือปิดจมูกน้องอย่างนี้ครับนะฮะ

ครับผมแล้วเขาล็อกตัวไว้อีกต่างหาก
นะฮะ ตรงนี้นี่
มันมันรุนแรงมากเนอร์เซอรี่ครับผม โอ้โหเนอร์เซอรี่นะคะขนาดนี้
อกจากนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กคนอื่นเขาบอกด้วยนะ
เขาบอกว่ากลัวจังเลยว่าลูกพวกเราเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะโดนครูกระทำรุนแรงหรือเปล่า

ใช่ค่ะแม้ว่าจะดูกล้องของวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามกันยาแล้ว
แล้วไม่เห็นพฤติกรรมรุนแรงที่ทำกับลูกของเขาก็ตาม

ย้อนหลังไปได้ไหมยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดไล่ไปดูเลย
ทีนี้มันมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจคุณผู้ชม

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยาเนี่ยไปตรวจสอบดู
เห็นพฤติกรรมครูทำรุนแรงกับเด็กสิบห้าครั้ง

ใช่ ใช่แต่คุณฟังนะคือตำรวจตรวจอะเจอพฤติกรรมรุนแรงสิบห้าครั้งแล้ว เด็กหัวเกือบกระแทกขอบโต๊ะ

เจอพฤติกรรมรุนแรงที่ไม่ซ้ำกับตำรวจในห้วงวันนั้นน่ะ

แปลว่ารวมกันนะทั้งตำรวจดูกับพ่อแม่ดู

แหมทีนี้ตอนนี้ล่าสุดทั้งเชอร์อิงเชอร์แพลว
หายตัวไปจากโรงเรียนแล้วติดต่อไม่ได้เลย
ทางทนายรณรงค์ก็เลยต้องมาแจ้งความร้องทุกข์เมื่อวานนี้
แล้วก็ให้ดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย

พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนหรือว่าคนที่ได้ดูข่าว
บอกว่าคุณลองถูกถุงดำคลุมหัวตัวเองบ้างสิ

อาจจะไม่ได้เป็นการตีหรือว่าทำรุนแรงแต่ว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจ

ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนทางด้านฝากฝั่งครูรุษภาเนี่ยนะคะส่งตัวแทนไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เพราะว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาครูสี่คน
ก็มีพี่เลี้ยงจุ๋มมีครูนิ แล้วก็ครูเปิ้ลรวมถึงครูมาวิน
อันนี้คือครูในห้องเดียวกันกับพี่เลี้ยงจุ๋ม

ล็อตแรกจริงมันต้องมีอีกหลายล็อตเลย

แต่ว่าทั้งสี่คนนี้ข้อหาก็คือประกอบวิชาชีพครู
โดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพจากครูรุษภา
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาโรงเรียนด้วยค่ะ
คือจ้างบุคคลต่างด้าว
จ้างครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ

เพราะว่าครูรุษภาเขาก็มีหน้าที่ในการ ตรวจพวก ตรวจสอบ

แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กทำร้ายจิตใจเด็กเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของอาญาอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะอันนี้สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์แล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมดูสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้แหมเรื่องแบบนี้มันผุดมาเป็นดอกเห็ดเหมือนไฟลามทุ่งเลย
ตำรวจสพบางบัวทองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ก็ไปที่สารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
ไปตรวจสอบเอกสารของครูต่างชาติ หกสิบเจ็ด คน
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วทุกคนมีเอกสารประกอบการสอน
และเอกสารการเข้าเมืองที่ถูกต้อง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปต่อ
ไปที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศไซน้อยพิทยาคาร
ไปตรวจสอบครูต่างชาติอีกสิบสี่คน
ปรากฏว่ามีใบอนุญาตถูกต้อง
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังข่าวต่อจากนี้ไปก็จะเห็นอีกเยอะค่ะ
อีกหลายสารศาสตร์เลยที่เรื่องมันแดงออกมาเนี่ย
ตายตายตายฟังแล้วก็สะเทือนใจ